จะตากชุดชั้นในกางเกงในเนี่ย
ไม่เช่นนั้นอาจจะโดนขโมยแบบนี้ค่ะ

แล้วก็เป็นชายรูปร่าง

โอ้โหนี่มันตั้งใจเลยนะ ตั้งใจมาแบบตั้งใจเลย
่องมาภายในหอพักแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายหนองชากเนินโมก
หมู่ที่สามตำบลหนองชาก
ช่วงกลางดึกของวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
มาถึงเดินตรงดิ่งเข้าไปตรงที่ผู้พักอาศัยเขาตาก

แล้วก็ทำการขโมยชุดชั้นใน
โดยเฉพาะชุดชั้นในสตรี
งานนี้มีคนเห็นนะคะ
ในขณะที่โจรโรคจิตคนนี้กำลังขโมยกางเกงใน

นายเอนามสมมุติผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
ว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยหลังฝนตก
เขาได้ยินเสียงดังเหมือนว่าไม้แขวนเสื้อกระทบกัน
คุณเคยได้ยินไหม กุ้ง กุ้งกิ้ง อ่า ก็เลยรีบมาดู อ่า ก้องแก๊งก้องแก๊ง เออ
ตรงบริเวณช่องบานเกร็ดหน้าห้อง
แล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้โพกผ้าคลุมหัวเลย
เดินอยู่หน้าห้องที่ติดกัน
แต่ตัวเขาไม่กล้าออกมาดูข้างนอก
เพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายหรือเปล่าถ้าเป็นโจร
เขาก็ตั้งสติก่อนแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลย
สักพักไม่นานสายตรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุค่ะ
แต่ทางคนร้ายเนี่ยหลบหนีไปแล้ว
พอออกมาตรวจสอบก็พบว่าชุดชั้นในของผู้ชายเนี่ย
หล่นอยู่ที่พื้นหน้าห้องของตัวเอง ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าเอาไปแต่ชุดชั้นในผู้หญิง
ก็เลยทำการขอดูภาพกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยขี่รถเข้ามาทางด้านด้านหลังของหอพักนะคะ
แล้วก็ก่อเหตุขโมยชุดชั้นในทุกห้อง
ทุกห้องที่มีการตากเอาไว้
แล้วหลังจากเกิดเหตุนางสาวซีนามสมมุติผู้เสียหายรายหนึ่ง
เธอบอกว่าน้ำตาแทบไหล
ตากชุดชั้นในเอาไว้ห้าชุด แถมเธอเพิ่ง ซื้อมา ใหม่ ค่ะ แล้วก็ ในส่วน นั่น
มูลค่าเนี่ยเอาจริงมันก็ไม่ได้มากมายอะไร
แต่อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งจับคนร้ายให้ได้ไว
เพราะจะไม่มีชุดชั้นในใส่นะสิ
อันนี้เดือดร้อนจริง จะออกจากบ้านไปทำงานยังไง
ซึ่งเธอบอกว่าคืองานนี้มันไม่ได้มีผู้เสียหายคนเดียวนะคะ
เพราะว่าเขาโดนกันหลายต่อหลายคนหลายห้องเลย
เอาเป็นว่าเราก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่นะ
รีบตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยไวนะ
เพราะว่าตอนนี้ผู้ที่พักอาศัยอยู่ตรงนั้น
เขาหวาดภาวะกันหมดแล้วเวลาจะนำชุดชั้นในออกมาตาก
จริงแล้วเนี่ยคืออยากให้เจ้าหน้าที่ตามจับคนร้ายเร็ว
เพราะว่านอกจากการที่มาขโมยชุดชั้นในแล้วแล้วก็ยังไงต่อ
เดี๋ยวมันจะมาทำมิดีมิร้ายอะไรผู้หญิงหรือเปล่า
อันตรายนะคะ เอาน่าเห็นใจนะ

จะให้ไปตากตรงไหนมันก็ไม่แห้งอะ

ใช่เสี่ยงถ้าไปตากบนหลังคาบ้านเกิดตกลงมายุ่งเลย
ตรงนี้แหละก็ต้องหวังให้เจ้าหน้าที่นะ
ช่วยดูแลให้เราด้วยแล้วกันนะคะ